นครบานนะไปจับพ่อเลี้ยงการเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เลย

มันจ่อจะเข้าพื้นที่ชั้นในอยู่แล้วคุณผู้ชม

อ่าเจอละ เจอเจอแล้วเจอละ รถจอดหน้าเขา
ง

ยาบ้านะ

บาลครับกำลังจับเลยจับจีรศักดิ์บุญชัยอายุสี่สิบสองปีเขาเรียกกันว่าพ่อเลี้ยงการ
นักค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่แม่อายเชียงใหม่ครับตำรวจสะกดรอยสะกดรอยตามผู้ต้องหามาตั้งแต่ถนนสายเลี่ยงเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับพอเข้าเส้นทางได้ก็เข้าจับกลุ่มนะครับขณะมาจอดรถนะครับพักที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายเอเชียอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ผลการตรวจค้นนะครับที่หลังกระบะอิซูซุ
มันเหมือนเป็นรังอะไรพี่เบิร์ต ทะเบียนเชียงใหม่นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ ผู้ต้องหาเนี่ยนะเอายาบ้ามาหนึ่งล้านนะครับ
เอาทุกเม็ดเลยนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเม็ดซุกในรังนั่นแหละดอมนะครับ
เป็นรังบรรจุเครื่องปั่นไฟคือด้านนอกเป็นฉลากฉลากเครื่องปั่นไฟ อ่า
จากนั้นจากนั้นตำรวจขยายผลตรวจยึดทรัพย์สินเพิ่มเติมเป็นรถยนต์สิบเอ็ดคันครับ
รถจักรยานยนต์สี่คันมูลค่าที่ว่ามานี้นะสิบล้านต้องมีฮะ
สอบถามนายจีรศักดิ์ให้การบอกว่าเขาเนี่ยเปิดอู่แต่งรถ
แต่งรถทำไมอะแต่งรถก็คือหนึ่งปกปิดอาชีพหนึ่ง
แล้วก็นำยาเสพติดเข้าพื้นที่ชั้นใน
โอ้โหคุณผู้ชมคือสืบนครบานนี่เก่งแล้วนะ
แต่ว่าตำรวจชุดสืบนครบานเนี่ยเปิดเผยแบบไม่อายเลย
ตามไอ้เนี่ยตามไอ้รถแต่งของคนนี้ รถพังไปแล้วคันนะ
รถพังไปแล้วคันหนึ่งนะเพราะว่าโอ้โหมันแต่งรถซะแรงเลยนะครับ
รถตำรวจบางทีแรงไม่ถึงพังไปละคันหนึ่ง
พยายามทำความเร็วสู้กับผู้ต้องหานะครับจนไล่ไม่ทัน
แต่ในที่สุดก็ปรับแผนปรับแผนนี่นี่มาจับได้แบบนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
ดำเนินคดีสิครับโอ้โหขอบคุณมากสืบ นครบาลอืม
โอ้โหถ้าล็อตนี้เข้ามานะไม่รู้ความเสียหา ยจะเกิดขึ้นกับ โอ้

ดูเข้ามาชื่นชมตำรวจเลยนะชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่
เวลามีข่าวดีๆเราก็นำ เสนอกัน นะ ค่ะ ใช่

ถ้ามีข่าวไม่ดีเราก็จะให้น้ำแข็งอ่าน